ทีนี้ในช่วงของการที่แถลงเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะ
แน่นอนจะมีช่วงให้สื่อมวลชนถามตอบ
ในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยในช่วงนั้น
ก็ได้แสดงความมั่นใจกับสื่อมวลชน
ยืนยันว่าตอนนี้รวบรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแล้ว
คาดว่าในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะจะแถลงเปิดตัวได้ครบทั้งหมด
ส่วนการประกาศไม่เอาพักลุง
จะมีวิธีขอเสียงสนับสนุนจากสสพักลุงอย่างไร

เพื่อไทยบอกว่าได้เข้าไปประสาน
ขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย
เพื่อสลายคั่วและให้เกิดการเดินหน้า

ส่วนจะมีสอสอจากพรรคประชาธิปัตย์

และพักรวมไทยสร้างชาติมาโหวตให้หรือไม่
ยืนยันว่าพักเพื่อไทยแสวงหาความร่วมมือจากทุกคน
ส่วนจะร่วมรัฐบาลหรือไม่ยืนยันว่ายังไม่ได้คุยนะคะ
ส่วนกับพักเก้าไกลก็ยังเคารพเอกสิทธิ์ของพักเก้าไกล
ว่าจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้เราหรือไม่
แต่เราก็ปรารถนาเสียงสนับสนุนจากทุกส่วนค่ะ รวบรวมเสียงทั้งหมด ทุกพรรคทุกฝ่ายทุกบุคคลนะครับ
ทั้งในแง่ของตัวองค์กร แง่ของตัวบุคคลนะครับ เพราะว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือเป็นเอกสิทธิ์
ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่เราเองเนี่ยก็เคารพเอกสิทธิ์ของก้าวไกล นะครับ ว่าจะมาสนับสนุนในการ เลือกนายกรัฐ
ตรีให้เราหรือไม่อันนี้ก็เป็นเอกสิทธิ์ได้นำนำนำเรียนไป
ปิดจุดอ่อน ปิดวิกฤตต่างๆ เช่นวิกฤตรัฐธรรมนูญได้เนี่ย

ถ้าก้าวไกลเองจะมาร่วมกับเราในมุมนั้น

แล้วก็เราเองก็มีนโยบายชัดในทำงานร่วมกัน
เหมือนที่เราได้แถลงไปเป็นการเมืองมิติใหม่
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าสสพักเพื่อไทยบางส่วน
ไม่พอใจกับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามคั่ว
ก็ยืนยันว่าไม่ถึงขั้นไม่พอใจ
เพียงแต่ว่ามีข้อห่วงใยเรื่องผลกระทบ
เพราะรับภาวะกดดันพอสมควรจากพื้นที่
แต่ก็มีกำลังใจชี้แจงต่อประชาชน

เพื่อแก้วิกฤตความขัดแย้งให้ได้ค่ะ นะครับว่าจะ ไม่มีสมาชิก หรือสสของเราท่านใดได้แสดง แนวคิดที่ไม่เห็นด้วยถึงขั้นที่จะต้อง เอ่อ กรณีถ้าย้ายขั้วนะครับก็มีแค่ห่วงใยข้อห่วงใย เหมือนกับประเด็นทั่วๆไปที่เราใช้เป็นแนวทางในการ
จัดตั้งรัฐบาลอยู่น่าสงสารสสของเพื่อไทยมากนะครับ เพราะบางครั้งเขาเองก็รับเสียงภาวะกดดันพอสมควรในจากเขตพื้นที่

แต่ทุกคนก็บอกมีกำลังใจ
และพร้อมที่จะชี้แจงกับพี่น้องประชาชน
ค่ะขณะที่นาย ภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอืม
ก็บอกว่าจะพยายามจะทำให้ทุกพักทุกกลุ่มเข้าร่วมค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษที่มีวิกฤตถึงสามด้าน
คือรัฐธรรมนูลปัญหาปากท้องประชาชนปัญหาความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องการสลายความขัดแย้ง
รวมถึงการเดินหน้าคุยกับสว.
เพื่อให้ได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะเป้าหมายคือการตั้งรัฐบาล
และหากมีการโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยโดยมีพักเพื่อไทยเป็นแกนนำ
จะนำทุกนโยบายจะนำนโยบายของทุกพรรคทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านมาทำ

แต่ต้องไม่กระทบสถาบันหลักของประเทศและไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ
เอกสิทธิ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยเข้ามาร่วมกับเรานะครับ
ไม่ใช่กระบวนการแย่งคนจากพรรคเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นเป็นเอกสิทธิ์ทุกคนที่อยากจะร่วม
เราเชื่อว่าวิกฤตการณ์ของประเทศครั้งนี้ เป็นเรื่องใหญ่มาก
ต้องการความร่วมมือและความสนับสนุนจากทุกพรรคทุกฝ่าย
เรื่องที่บาดหมางใจกันเรื่องที่มีความขัดแย้งกัน
ถ้าคิดเรื่องใหญ่ของประเทศเรื่องเหล่านั้นเรื่องเล็กน้อยนะครับ

อะไรที่พรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมต่างๆได้กระทบกระทั่งต่อกัน
หรือมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจต่อกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องเล็ก
สำหรับพรรคเพื่อไทยเรายินดีที่จะขอโทษกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
ถ้ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราอยากได้ความร่วมมือ
เพื่อทำให้ประเทศพ้นวิกฤตนะครับ